ติดตามการถ่ายเท้าสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
ก็คว้าชัยด้วยเวลา สี่สิบเจ็ดนาที ห้าสิบจุดห้าหนึ่งศูนย์ วินาทีครับ
ขึ้นมาเป็นผู้นำคะแนนสะสมที่แปดสิบเอ็ดแต้ม